คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้เรายังคงเกาะติดอยู่กับปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าผ่านไปก็คือย่างเข้าวันที่สี่แล้วล่ะ
ถ้าเอาเวลาเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะว่ามันเป็นเวลากว่า สาม วันแล้วก็อีกหลายชั่วโมงแล้วจริงๆ
สำหรับการที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยติดอยู่ในถ้ำทุกคนยังคงมีความหวังที่ชัดเจนว่า สิบสาม ชีวิตนี้ยังปลอดภัยอยู่
แต่ว่าท่ามกลางความหวังเนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยโอ้โหทุกข์ตั้งแต่วันแรกแล้วฮะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ไปเห็นจักรยานจอดอยู่ปากทางเข้าถ้ำ
แล้วลูกไม่กลับบ้านแล้วก็คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปแล้วที่โอ้โหคุณแม่บางท่านเนี่ยร้องไห้จนเป็นลมอะค่ะ
คือตอนนี้สุขภาพจิตของครอบครัวก็ต้องยอมรับแหละว่าใจหนึ่งก็หวังอีกใจหนึ่งมันอดห่วงไม่ได้
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตใจของครอบครัวเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสาธารณสุขเองเขามีการส่งทีมแพทย์ไปดูแลเรื่องสุขภาพจิตครอบครัว
ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของเด็กรวมถึงโค้ชรวมแล้ว สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำด้วย
รวมถึงแน่นอนอีกหนึ่งความหวังที่เขาก็ไม่ได้ละเลยคือเรื่องของการสำรวจทางเข้าอื่นๆ นอกจากปากถ้ำ คือเรื่องของปล่องครับอืม
ตอนนี้เขาบอกว่ามันเจอสามปล่อง แต่ว่าจะเข้าได้ใช้ได้อย่างไรไปติดตามพร้อมกันกับความคืบหน้าล่าสุดกับคุณทัศนัยโคตรทองรายงานสดจากในพื้นที่ค่ะ
จังหวัดเชียงบรายแห่งนี้และฝนก็ตกลงมาอีกแล้วครับ
นี่แหละครับเป็นอุปสรรคสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ทุกคน
ในการช่วยเหลือผู้ที่ศูนย์หายอยู่ในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ากลุ่มบุคคลที่สำคัญอีกหนึ่งกลุ่มที่เราต้องส่งกำลังใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก
ก็คือกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนที่ศูนย์หายไปมีภาวะตึงเครียดจาก
ทำให้มีการส่งทางด้านของทีมสาธารณสุขเข้ามาทำกิจกรรมสัมพันธ์เพื่อผ่อนคลายความเครียดให้กับพวกเขาครับ
เข้าไปดูแลเรื่องของสุขภาพจิตให้กับผู้ปกครอง
ในการทำกิจกรรมสัมพันธ์ผ่อนคลายความเครียดให้กับผู้ปกครองหลังพบว่า
ตอนนี้หลายท่านเองก็มีภาวะความกังวลสูงจากการเฝ้าติด
ตามปฏิบัติการค้นหาลูกหลานของตนเอง

โดยการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นการทำตามลำดับขั้นตอน
โดยจะประเมินจากพฤติกรรมของผู้ปกครองแต่ละท่าน
หากพบว่าใครมีความเกิดภาวะความเครียดมาก
ก็จะมีการเข้าไปพูดคุยเป็นการส่วนตัว
ให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นตามหลักจิตวิทยานะครับ
โดยจะมีทีมงานสลับกันเข้ามาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ซึ่งจากการที่เราเข้าไปสังเกตการณ์ในวันนี้
พบว่าหลายท่านเองก็เริ่มเห็นรอยยิ้มมากขึ้น
ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกันมากขึ้น
ก็ทำให้หลายคนนั้นมีกำลังใจมากขึ้นที่เฝ้ารอติดตามปฏิบัติการ
ในการค้นหาลูกหลานของพวกเขาตลอดหลังจากนี้ไปด้วยนะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นเราได้รับข้อมูลจากทางด้านของ
ทีมทหารทีมตำรวจแล้วก็ทีมกู้ภัยประมาณสักหกสิบนายได้
ได้รับคำสั่งว่าให้เดินลุยเป็นการเดินเท้า
ลาดตระเวนตามแนวเขาในค่ำคืนนี้เลยนะครับ
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการค้างบนยอดเขาด้วย
เนื่องจากว่าระยะทางในการเดินทางค่อนข้างไกลนะครับ

เพื่อเตรียมปฏิบัติตามคำสั่งภารกิจในครั้งนี้ครับ
ได้มีการบินสำรวจเพื่อหาโพรงเข้าถ้ำ

มีการสำรวจไปแล้วสองโพรงหรือว่าสองปล่อง
ซึ่งก็มีการสำรวจไปในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าก็พบว่าไม่สามารถเข้าไปได้
โดยปล่องหรือว่าโพรงแรกนั้นเข้าไปได้ห้าเมตร
แล้วสุดท้ายก็พบว่าเป็นทางตันครับ
อีกปล่องหนึ่งมีการโรยตัวลงไปได้ประมาณสักสิบเมตรได้

เพราะว่าพบว่าเป็นทางแคบลงนั่นเองครับ

ซึ่งก็คาดหวังว่าจะมีการไปสำรวจเพิ่มเติม
แต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือเรื่องของการปฏิบัติการในการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
เพื่อให้ทางด้านของหน่วยซิลนั้นที่มีการเสริมกำลังเข้าไปมากขึ้น
ทั้งเรื่องของกำลังพลทั้งเรื่องของถังออกซิเจน
แล้วก็จะมีการทำเส้นทางในการดำน้ำเข้าไป
แล้วก็หวังใจว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้
หน่วยซิลน่าจะดำน้ำไปเจอจุดที่ทั้งสิบสามชีวิตนั้นรอคอยความช่วยเหลืออยู่ครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้ครับ
คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้ากันได้ตลอดในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ